มาที่บอลไทยกันบ้างนะครับดูฟุตบอลนอกแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็น
บอลไทยนั้นไปให้ถึงจุดอย่างที่เขาไปกันได้ซึ่งตอนนี้มาถูกทาง
มีข่าวดีได้อุ่นเครื่องกับทีมที่เราไม่เคยเจอเขาเลยนะครับ
ร่วมสิบแปดปีแล้วซึ่งหลังจากนี้เราจะได้เจอกับทีมใหญ่แบบนี้
เพราะเขาสนใจฟอร์มของทีมชาติไทยแล้วครับกับการอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ
มีการคอนเฟิร์มเรียบร้อยนะครับว่าจะมาอุ่นเครื่องแน่นอนแล้วนะครับ
วันที่ก็ลงมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมคือวันอาทิตย์
แฟนได้มีโอกาสดูของดีกันแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
ใครที่ไม่มีบัตรนะครับเพราะผมเชื่อว่าน่าจะบัตรเต็มเร็วแน่นอน
เตะกันที่สนามสุพัชราไสยนะครับจุแฟนบอลได้ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งดังนั้นครับ
อยู่บ้านดีกว่าเปิดทีวีนะครับดูไทยรัฐทีวีครับถ่ายทอดสดครับ
อะไปต่อสิครับ งงเลยครับนี่ งงงงรู้เรื่องแล้วเตะซ้อนอยู่พอดี
นี่การมาของเกาหลีใต้ครั้งนี้เขาต้องการคะแนนเช่นเดียวกับไทยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า อันดับโลกนะครับตอนนี้เนี่ย
ในฟีฟ่าแรงกิ้งหากไทยนะครับหากว่าไทยชนะเนี่ยนะครับ
คือไทยก็จะมีคะแนนที่ไปเกาะอย่างน้อยเนี่ย
เกือบเกือบท็อปร้อยผมว่าได้อย่างน้อยต้องมีสามร้อยกว่าคะแนนขึ้น
คือผลการจัดอันดับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมันจะมีผลต่อไงในรอบต่อไปในการจัดทีมวางในแต่ละโถ
กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ไทยก็มีโอกาสที่จะอยู่ในโถที่ดีกว่าเดิมนะในการจับสลาก
ส่วนเกาหลีเนี่ยเขาอยู่โถสองเขาต้องการอยู่โถหนึ่งนะครับ
คือถ้าเกิดว่าชนะไทยได้เนี่ยโอกาสของเขามีไหมเนี่ย
อาจจะอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเขามีเกมคูเวต
ยกเลิกไปทำให้ต้องอุ่นเครื่องกับไทย
ก็คิดว่าโอกาสของเขาจะกลับอยู่โถหนึ่งเนี่ยอาจจะยาก
ขึ้นโถหนึ่งกับเขาก็คือซาวดีอาราเบีย
นะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยเขามาเขาเอาจริง

เขาจะติดโปรแกรมการแข่งขันบอลในยุโรปหรือเปล่า

ก็มีอีรานกับญี่ปุ่นตามลำดับแล้วก็
ใต้ที่ลุ้นที่จะแซงขึ้นไปนะครับ

ไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยยังมีความสำคัญ

เรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานี่แหละ

ในรอบสิบแปดปีนะเกือบสิบแปด
ปีเพราะว่าเจอกันในครั้งนั้นเนี่ย

ยังจำเหตุการณ์นี้ได้บางคนยังไปดีดลูกแก้ว

ทุกคนเนี่ยเปิดทีวีดูแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่า

คนแล้วเจอกับเกาหลีใต้ที่ ไปบอลโลกฟองเก้าแปดนะครับ
คือในชุดนั้นเหมือนมีนักเตะดังของเกาหลีใต้เล่นอยู่ด้วยนะ

รู้สึกจะมีพวกฮองเมงโบลีวันแจนะครับตอนนั้นที่จะเป็นผู้เล่นอยู่นะครับ
ก็เป็นการแข่งขันนี่แหละครับ เอเชียนเกม ที่ไทยนี่แหละคุณผู้ชมครับ Golden Goal อย่าง แท้จริงครับน่าสะใจที่สุด
ครั้งนั้นไทยเราชนะไปได้แบบสุดมหัศจรรย์จริงเพราะเหลือผู้เล่นเพียงแค่เก้าคนไง
ส่วนการเจอกันในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็มีเกมที่เป็นความทรงจำที่มีการพูดถึงว่า
โอ้โหวันนั้น เกาหลีใต้นั้นมีกรรมการช่วยไม่งั้นเนี่ย
ไทยอาจจะมีโอกาสนะครับก็คือเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพไทย

ทีมไทยใช้ชุดใหญ่แต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เจอกับเกาหลีใต้ในชุดปรีโอลิมปิกนะครับ

เกมนั้นไทยก็พับสนามบุกนะครับเสมอไป ศูนย์ ศูนย์
จบรองแชมป์มีคะแนนเท่ากันนะครับ